เอาไปที่ศรีราชาชนบุรีค่ะ
คุณแม่คนนึงเขามาร้องเรียนขอความเป็นธรรมนะ

ขับรถไปเฉียวชนเด็กอายุแค่เจ็ดขวบค่ะ
น้องเนี่ยล้มหน้าฟาดปากแตกจมูกเลือดไหลเลยนะ
แต่รถคันนั้นไม่แม้แต่หยุดดูขับหนีไปเลย

หนูอยากจะฝากถึงคนขับยังไงบ้างลูก หนูก็จะบอกว่า ถ้ามันชนยังไงอะมันก็ต้องลงมาดูว่าทำไมมัน เป็นยังไงบ้างค่ะ ว่ารถมันเป็นยังไงตึ้งคืออะไรบ้าง ก็ลงมาดู
นี่น้องวัยเจ็ดขวบพูดนะว่า
ก็ลงมาดูเด็กบ้างเผื่อเด็กเลือดไหลเยอะหรืออะไร
คือน้องเจ็ดขวบยังคิดได้ว่าคุณควรจะลงมาดู

น้องบาดเจ็บเยอะนะแต่ ว่า ด้วยความเป็น เยาวชนก็เลยต้องต้องเบลอภาพเนี่ย หน้าก็ เหนียว
คุณดูคือมันถลอกหน้าคว่ำแบบนี้เลยค่ะ
ซึ่งคุณแม่ของน้องเล่าเหตุการณ์วันเกิดเหตุให้ฟังว่า
เย็นวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
พาลูกสาวมาซื้อของที่ตลาดสดศรีราชา
ซึ่งจุดตรงนั้นเนี่ยเป็นคิวรถสองแถวค่ะ
ทีนี้ลูกสาวกำลังจะเดินข้ามถนนไปซื้อลูกชิ้น
อยู่มีรถเก๋งสีเทามาจากไหนไม่รู้อะค่ะ
ขับมาแล้วก็ชนลูกสาวล้มลงไปที่พื้นเลย

แต่แม่ด้วยความที่คงเร็วจริงดูทะเบียนไม่ทัน

พอน้องล้มกระแทกกับพื้นถนนเนี่ยนะคะโอ้โหเลือดไหลเลย
ไหลที่จมูกแล้วก็ไหลที่ปากที่ภาพกล้องวงจรปิดจับไว้ได้คันนี้แหละ
ทะเบียนมันก็จะไม่ค่อยชัดหน่อยแต่เราเชื่อว่าตำรวจเราเก่ง
ต้องหาตัวได้นะคะเอาฟังเสียงคุณแม่กันหน่อย
ก็คือน้องลงจากรถเพื่อจะเดินตัดหน้ารถเราข้ามไปฝั่งโน้น
ก็ประมาณไม่กี่ก้าวแล้วแบบจังหวะรถมันก็มีมาเรื่อยอะค่ะ
ตรงนั้นมันก็เป็นรถทางขึ้นอยู่แล้วอะค่ะข้างตลาดอะทีนี้พอ น้องเดินออกไปพ้นรถ
ก็คือรถตึ้งเลยตึ้งล้มแม่ก็กรี๊ดแล้วก็ลงไปแล้วคนในแถวตลาดเขาก็มาช่วยพยุงเนาะ
แล้วก็แบบบอกว่าเออเรียกขวัญน้องหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ขึ้นรถ
แล้วคนแถวนั้นบอกเห็นทะเบียนไหมเห็นทะเบียนไหมเราก็บอกไม่เห็นค่ะ
แต่ตอนนี้เอาลูกไปโรงพยาบาลก่อนให้เขามาดูน้องนิดนึงหรือว่ามาคุยกันค่ะ
เข้ามาคุยกันนิดนึงคืออยากจะให้แบบเห็นใจเนอะว่าเด็กหรือชนอะไรก็แล้ว
แต่ไม่ใช่ว่าแค่ลูกเราถ้าเกิดคุณชนแล้วคุณน่าจะลงมาดู
คือคุณแม่บอกว่าพอเห็นลูกโดนรถชนแล้วก็เลือดออกแบบนี้
ก็รีบพาน้องส่งโรงพยาบาลก่อนเลยแล้วก็เอาหลักฐานที่เป็นใบรับรองแพทย์
ไปแจ้งความที่สภศรีราชานะคะ อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพกล้องวงจรปิดไปนะ อืม
ตำรวจเขาก็บอกว่ากล้องเนี่ยก็สามารถจับภาพรถคันนั้นได้
เป็นจุดจุดเป็นช่วงช่วงแต่ก็เชื่อนะคะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ติดตามรถคันนี้แล้ว
คาดว่าน่าจะสามารถติดตามตรวจสอบป้ายทะเบียนแล้วก็คนขับได้เร็วๆนี้ค่ะ อืม